รายการสี่เศร้าของผู้ชายเนี่ยไปที่จีนนะครับผู้หญิงไปไซปรัสนะครับ

รายชื่อ ยี่สิบสี่ คนของทีมชบาแก้วนะครับชุดสู้ศึกครั้งนี้
ก็มีทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่าประตูคนนี้ครับ
ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กรูปร่างดีนะ ค่ะ
ก็มาทดสอบฝีมือเมื่อสองอาทิตย์แล้ว
คุณชัชวานไปติดตามฟอร์มมาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แล้วก็ติดทงเป็นครั้งแรก
รวมถึงมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรง
กองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันนี่เคยเห็นฝีไม้ลายมือมาแล้วก็ กลับอันนี้

ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในสัปดาห์นี้ด้วย
พวกที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็น เป็นพวกที่ติดเรียน
ซึ่งตรงนั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากที่อเมริกา

ก่อนที่จะมีการแข่งขันประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นั่นแหละ ใช่
เพราะว่าก็อยากให้พวกลูกครึ่งมีเวลาอยู่กับทีม
แต่ว่าเดินทางมาเนี่ยเห็นถึงศักยภาพ

แต่ก็ต้องใช้เวลา ปรับตัว นิดนึงนะเพราะว่าเวลาอย่างนะรูปร่างสูงด้วย
มิรันดาเนี่ยเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเจ็ตหลกเจ็ตแหลกกันบ้างแหละ

ส่วนประตูวราพรบุญสิงห์นะครับมือหนึ่งเนี่ยไม่มีชื่อในทีมชุดนี้
นะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยคือเพิ่งจะกลับมา
ยังไม่ได้สมบูรณ์มากแล้วก็เจ็บเข่าที่เราทราบกันพักไปนานตั้งห้าเดือน
ส่วนนักเตะคนอื่นก็เป็นแกนหลักนะคะจากชุดที่คว้าอันดับที่สี่ชิงแชมป์เอเชียปีที่แล้ว
แล้วก็ได้ตีตัวไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ก็จะนำมาโดยกาญจนาสังเงินนะคะสุนิสาสร้างไทยสงฆ์
ศิลาวันอินตะมีพิสมัยสอนใสแล้วก็ธนิการแดงดาค่ะ
ส่วนที่ปรึกษานะครับก็คือเวราเบราที่ทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
ดึงมาช่วยเป็นฝ่ายเทคนิคของทีมบอลหญิงเนี่ยคือทำมาหลายชาติแล้ว
ถือว่าเก่งในเรื่องของการวางระบบว่างั้นเถอะ

โลกสำหรับทางเวร่าเนี่ยเป็นอดีตกัปตันทีมชาตินะครับฟุตบอลหญิงของเนเธอร์แลนด์
เคยเป็นประธานเทคนิคของสก๊อตแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์รัสเซียแล้วก็แอฟริกาใต้
ประสบการณ์มีเยอะมาก อืมแล้วก็ยังเคยเป็นฝ่ายเทคนิคของฟีฟ่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รวมถึงในยูฟ่าตั้งแต่ปี สองพันห้า ด้วย ซึ่งเวร่าก็ได้ทำการบ้านก่อนที่จะมารับงานนะคะ ก็มองว่า ถูกต้อง
แก้วต้องเพิ่มเติมเรื่องความมั่นใจถ้ามีความมั่นใจมากขึ้น
เชื่อว่าผลงานดีขึ้นอย่างแน่นอนส่วนฟุตบอลโลก
สวีเดน และก็ชิลี เป็นงานหนักจริงๆ
แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันฟุตบอลนะคะก็จะ
พยายามช่วยให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากที่สุด
ก็จะประเดิมนะครับในการช่วยทีมชาติในฐานะฝ่ายเทคนิคเลย
ในรายการไซปรัสครับโปรแกรมเนี่ยตามเวลาไทยนะครับ
ออกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มครับ
เจอกับฮังการีหนึ่งมีนาคม๖โมงเย็นเจอกับเม็กซิโก
แล้วก็สี่มีนาคมเวลาหกโมงเย็นเช่นเดียวกันเจอกับอิตาลีครับ

พูดถึงความพร้อมก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน

ซึ่งจะพบกับกัมพูชาวันนี้ตอนหกโมงครึ่งนะคะ
เชื่อว่านักเตะน่าจะสามารถรับมือกับเสียงเชียร์ของเจ้าภาพได้อย่างไม่มีปัญหา
ซึ่งก็เชื่อว่าแฟนของกัมพูชามาชมเต็มสนามแหละ

ถ้าทุกคนเล่นได้ตามแท็กติกที่วางไว้
ก็น่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้
ก็บอกว่าจะต่างกับเกมนัดที่แล้วที่เสมอกับเวียดนามนะคะ
ผู้เล่นของกัมพูชามีความเร็วที่มากกว่า
ก็จะวิ่งสู้ฟัดแถมเล่นในบ้านด้วยก็สู้สุดใจอย่างแน่นอน
แต่ไม่ได้มองคู่แข่งเป็นรายบุคคลบอกว่าดูภาพรวมเป็นทีมนะคะ
แล้วก็ต้องโฟกัสที่ตัวเองมากสำหรับนักเตะทีมชาติไทย
ทำได้ตามแท็กติกก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
คือเกมนัดที่แล้วที่เจอกับเวียดนามมีการพักผู้เล่นหลายคน
เพราะว่าหลายคนก็มีปัญหาใบเหลืองติดตัว
ก็เลยทำให้รูปเกมในเกมนัดที่เจอกับเวียดนาม
ก็อาจจะมีเรื่องบางส่วนที่แบบ

อาจจะไม่ได้เต็มทีมเหมือนกับรายการหลัก

แต่ว่าเราก็ได้พิสูจน์ว่าตัวสำรอง

โชว์ฟอร์มได้ดีอาจจะเป็นอะไหล่ชั้นดี

สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ